ที่ทำให้ปากแบบบวมขนาดนี้

ไม่แต่เวลาจะไปฉีดอย่าไปฉีดหมอกระเป๋า
ต้องเลือกหมอที่ดี

ฟิลเลอร์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็คลินิกที่ได้มาตรฐานด้วย

ก็เนี่ยลองถามเธอฉีดหมอไหนนะคะฟิลเลอร์นี้
เออ คือหนูมาร้องเพลงใช่ไหมวันเนี้ย แล้วก็คือมันมีรังผึ้งอยู่ข้างบนเนี้ยแถวๆเนี้ย แล้วก็คือคนในงานน่ะเยอะมาก แต่ว่าเยอะจริง คนบนเวทีก็คือเยอะมาก แล้วคือหนูร้องเพลง ผึ้งมันต่อยหนูคนเดียวอะทุกคน ดูดิตอนแรกมันบวมแค่นี้อะ อืม อ้าว อ้าวที่เราคุยเรื่องฟิลเลอร์
กันมาหมอกระเป๋านี่คือไม่เกี่ยวเลยนะ

นาดนี้อะโอ้โห

บอกนะ คนตั้งเยอะ คน

จะต่อยคือเขาเป็นนักร้องต่อยตรงอื่นก็ได้ เออต่อยแขน

กินเนี่ยใช่โอ้โห

เหมือนเดิม นี่ค่ะคือน้องอุ้งอิงนะคะฐิตาภาเ ป็นนักร้องที่เธอระบายความโชคร้ายของเธอว่ามางานร้องเพลงนี้คนในงานมีเป็นร้อยนะ โอ้ นี่ อันนี้คืออัปเดตอาการให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ จังหวะนั้นคือช่างภาพเขาบินโดรนถ่ายภาพในงานแหละแล้วพึ่งหลังอา ๆ ๆ อืมอุ๊ย หัวเราะไป ขอโทษครับ อุ๊งอิ๊ง เออ ครับ เออ

เวียนหัวนิดหน่อย นี่ในดอมอย่างนี้เขาเรียกปากเบิร์น
เออแต่เนี่ยเธอก็บอกนะว่ามันลามไปหมดแล้วไม่ใช่ที่ปากอย่างเดียวนะ
แก้มด้วยแก้มนิดนึงด้วยจมูกตาเริ่มบวมหน่อย
แล้วมันมีอีกภาพหนึ่งที่แบบมันบวมมากที่พี่เบิร์ตเห็นแล้วตกใจเลย
เออใช่คือเธอก็บอกแล้วก็ยังพูดแบบติดตลกนะ
ก็แบบเหมือนกับแบบฉีดฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์ปาก
แต่กลายเป็นปากบนอย่างเดียวนะอันนี้ ลำบากไหมใช้ชีวิต
อันนี้ตอนกิน ข้าว โอ้โห กินข้าวได้ไหมอะ ตอนตอนบวมเยอะไม่มาหาพี่อะ พี่ป้อนข้าวป้อนน้ำได้พี่เรียนมา เออ
น้องบอกว่าดีแล้วหนูป้อนเองดีกว่า หนูไม่มาหาพี่ดีกว่าแสบนะแสบปากต้องค่อยเคี้ยวอะค่ะ
แล้วถามว่าอุ้งอิงทำไงอะงานร้องเพลงที่รับไว้อะ ก็ต้องดำเนินต่อไปสิพี่ ครับ

เขาบอกว่าอาการค่อยดีขึ้นแต่บางคนเนี่ยแพ้แบบถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีนะคะ
ไปหาหมอนะต่อให้มีคนดึงเหล็กในออกให้แล้วเธอก็ไปหาหมอ
บอกว่ารักษามาประมาณสามวันแล้วนี่

เดี๋ยวพี่กับพี่ดอมจะจ้างมาร้องเพลงหน่อย

ใครใครจะกล้าต่อยพี่
ถ้าใครมาต่อยพี่เบิร์ตผมคนนึงล่ะ ที่จะ